เอาล่ะกลับมาในช่วงนี้ยังคึกคักเหมือนเดิมนะน้องพิชชี่นะ
ใช่ค่ะเวลาพอเต้นไปเยอะเนี่ยเริ่มอยากได้พลังงาน
แล้วเมื่อกี้พี่อาร์มบอกว่าคุณชนะบอกเริ่มหิวแล้ว
ใช่โอ้โหก็หิวสิโอ้โหมีทั้งตรงทั้งเต้นขนาดนี้
แล้วแถมในช่วงนี้บ่ายแก่อย่างนี้ก็หิวนะ
แล้วมีอะไรมานำเสนอ มีแซนวิชมาให้ดู
แซนวิชผมไม่ค่อยถนัด ถนัดอะไรคะ?
เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ก็มี แล้วเป็นเบอร์เกอร์มังสวิรัติด้วยนะ ครับ
ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะเขามีเป็นเขยฝรั่ง
ปั่นจักรยานกับลูกชายมาขายแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็แซนวิชมังส

แล้วก็ขายดีมากแป๊บเดียวหมด ไปดูว่าน่ากินขนาดไหน ครับ
ขายดิบขายดีขนาดนั้นเลย
ที่ขายดีเพราะความน่ารักของน้องเขานี่แหละ
ใช่ค่ะ ชื่อน้องจิมมี่นะคะวัยหกขวบ
ก็จะมาช่วยกับคุณพ่อเนี่ยค่ะคุณพ่ออายุห้าสิบปีค่ะ
เป็นชาวเมืองอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเทอร์แลนด์นะคะ
ชื่อว่าเฮนดริกัสวิเฮลมูสวาราเวน
เอาเอาอีกทีได้ไหม เฮนดริสกัสวิเฮลมูส
นี่ขอแบบสำเนียงฮอนแลนด์ได้ไหม

คุณผู้ชมเริ่มฟังไม่รู้เรื่องแล้ว
นี่เลยค่ะเห็นไหมแฮมเบอร์เกอร์
ที่คุณชนะอยากรับประทานนะคะแล้วก็มีแซนวิชด้วยนะคะ
ก็จะขายกันที่สวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคม
ที่ถนนเทสาอำเภอเมืองอุดรธานี
ต่อชิ้นเนี่ยสี่สิบห้าบาท

แต่ว่าสุขภาพเพราะว่าเป็นอาหารมังสวิรัติ
คนก็มาอุดหนุนกันเยอะแยะมากมายแบบที่เห็นนะคะ

เฮ้ยจริงสิวางสามสิบขายหมดเลยเหรอ
ถูกต้องสามสิบนาทีขายหมดคือลูกค้าหลายคนเนี่ย
ก็ตามมาจากโลกโซเชียลที่มีการเอาไปแชร์ต่อกัน
เราก็เลยตามมาดูความน่ารักของคุณพ่อแล้วก็คุณลูก
อารมณ์นี่คล้าย ซามูไรพ่อลูกอ่อนนะ
แต่เป็นเวอร์ชั่นแบบฝรั่ง
แล้วก็น่า รักด้วย แล้วมาขายเบอร์เกอร์
หลังจากขายครบขายหมด สามสิบ ชิ้น สามสิบ นาที
ก็จะไปปั่นจักรยานกันต่อออก กำลังกายในสวน สาธารณะตรงนั้นแหละ อ๋ อ
ผมว่าเป็นที่รู้จักเป็นอย่างดีกับประชาชนแถวนั้นถูกไหม
ใช่ค่ะ โดยคุณพ่อนะคะเขาก็บอกว่า
แต่เดิมเนี่ยมีอาชีพเป็นกุ๊กร้านอาหารมังสวิรัติ
แล้วก็กินมังสวิรัติมาแล้วหลายปี
แล้วก็เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้พบรักกับหญิงสาวชาวอุดรธานี
ก็เลยย้ายมาตั้งหลักที่ประเทศไทยนี่แหละค่ะ
แล้วก็มีลูกหนึ่งคนก็คือเด็กชายจิมมี่ที่เห็นอยู่

ว่านี่เป็นขวัญใจของคนแถวนั้นเลยแหละ
ก่อนหน้านี้นี่เคยเปิดร้านอาหารที่กรุงเทพมหานครนะคะ

แต่ว่าเมื่อสองเดือนก่อนค่ะก็ย้ายมาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี
และตอนนี้ภรรยาก็ไปทำงานที่ห้างสรรพสินค้า
ตนเองกับลูกชายก็เลยอะว่างๆชวนกันทำแซนด์วิชแล้วก็เบอร์เกอร์มังสวิรัติ
ขนมปังนี่ทำเองด้วยไม่ได้แบบไปซื้อมาจากท้องตลาด
เป็นสูตรพิเศษนะคะแล้วก็ทำวันละสามสิบชิ้น
ขายทุกวันหยุดเฉพาะวันพุธ

ผมมีเอ่อร้านอาหารมังสวิรัติที่ กรุงเทพ แต่ เป็นอ๋ออ๋อ เปิด
แต่แฟนเป็นคนอีสาน ชอบอีสาน ค่ะ อ่า
ทุกปีกินมังสวิรัติ เพื่อสุขภาพ
มาอยู่เมืองไทยนานจนพูดภาษาไทยได้นิดนึงอีสาน

นได้ภรรยาเป็นคนอีสาน
ซึ่งนอกจากคุณพ่อพูดภาษาไทยได้
น้องจิมมี่นี่มีความสามารถด้านภาษาด้วยนะ ยังไง
พูดได้สามภาษา ไทย อังกฤษแล้วก็ดัตช์ ก็คือ

อีสานนี่อาจจะเป็นภาษาที่สี่ได้ถือว่าเป็นภาษาไทยเหมือน

แล้วก็ช่วยคุณพ่อทำแซนวิชมาขายบอกว่าสนุกดี
ได้เงินด้วยแล้วก็ได้เจอลูกคงลูกค้าที่มาซื้อ
คือต้องเรียนให้ทราบนิดนึงมันเป็นวัฒนธรรมของทางตะวันตกเขานะครับ
ก็จะสอนเด็กลูกหลานเนี่ยถ้ามีเวลาว่าง
เขาจะพยายามให้ช่วยเหลือตัวเองให้หารายได้ด้วยตัวเอง
มันเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมของเขาด้วยนะครับ

ที่มาช่วยกันขายเบอร์เกอร์แซนวิชแบบนี้
โอ้โหแล้วเป็นขวัญใจของคนแถวนั้นเพราะว่าขายแป๊บเดียวเกลี้ยงเลยใช่ไหม
น่ารักคือทำสามสิบชิ้นต่อวันขายสามสิบนี้
นาทีหนึ่งหนึ่งชิ้นขายหมดแล้วได้ออกกำลังกายไปปั่นจักรยานกันต่อด้วย
ผมว่านี่แหมถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นอย่าลืมไปแวะอุดหนุนกันหน่อยนะครับ
ส่วนในช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปอีกที่หนึ่งครับโอ้โหที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ไปรู้จักกับสารวัตรพึ่งแต่เขาไม่ได้ว่าชื่อพึ่งนะครับสารวัตรคนนี้
เขามีความรู้เรื่องของการเลี้ยงพึ่งครับและแถมยังใจดีสอนวิธีการเลี้ยงพึ่งให้กับชาวบ้านแถวนั้นด้วยนะครับ
นี่ไงแต่งชุดยังกับ คือครอบไว้นี่กันผึ้งต่ออีกนะ ตอนแรกเห็นแล้วนึกว่าพวกอะไรนะนักบินอวกาศ
เขาต้องระวังไงเพราะพึ่งนี่มีเหล็กใน ถูกต้องอันตรายนะครับ
และที่เห็นอยู่ก็คือพันตำรวจโทบำรุงสามนครับก็คือรักษาราชการแทนรองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรฉวาง
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับโอ้โหเขาเป็นคนเก่งแถมใจดีนอกจากทำอาชีพตำรวจแล้วยังเลี้ยงพึ่งสร้างรายได้เสริม
จนประสบความสำเร็จเขาบอกว่าไม่มีหนี้สินไม่กู้เงินจากสากลตำรวจแถมยังมีแนวคิดสร้างมวลชนในพื้นที่ด้วยการเลี้ยงผึ้ง
จึงออกไปสอนชาวบ้านจนทุกคนเรียกว่าสารวัตรพึ่งครับนี่คือที่มาที่ไป
ตอนแรกนึกว่าชื่อเล่นชื่อผึ้ง ชุดเท่ไหมล่ะ เป็นไง เออเขามีแนวคิดแบบนี้นั่นเองครับ อ๋อ
นอกจากนี้นะครับพันตำรวจโทบำรุงยังบอกอีกว่าชาวบ้านอำเภอฉวางนอกจากทำสวนยางพาราแล้วครับยังทำสวนผลไม้เช่นทุเรียนมังคุดลองกองและเงาะเป็นต้น
ซึ่งมันสำคัญตรงที่เหมาะแก่การเลี้ยงพึ่งเป็นอย่างมากนะครับจึงหาแนวทางในการเข้าถึงประชาชนในพื้นที่เพื่อเข้าไปพบปะพูดคุย
สร้างมวลชนสัมพันธ์ที่ดีด้วยการชวนชาวบ้านเขานี่แหละครับมาร่วมอบรมวิธีการเลี้ยงผึ้ง
ซึ่งพันตำรวจโทบำรุงก็เป็นวิทยากรสอนให้แบบฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายสอนตั้งแต่การสร้างบ้านให้ผึ้งต้องใช้ไม้เก่าเท่านั้น
ซึ่งพึ่งนั้นก็จะเข้าไปอาศัยทำเป็นกล่องสี่เหลี่ยมกว้าง สามสิบเซนติเมตรกว้าง ห้าสิบเซนติเมตรแล้วก็ความยาวเนี่ยประมาณห้าสิบ
คือที่เห็นอยู่นี่นี่คือบ้านของพึ่งเอาไปตั้งไว้เดี๋ยวจะมีพึ่งมาทำรัง
ถูกต้อง นี่ไงแล้วก็ตักออกมาให้เห็นนี่ก็คือรังผึ้งนะครับอื้อหือ อ๋อ
แต่ว่าเวลาเข้าไปเก็บน้ำผึ้งนี่ก็ต้องแต่งตัวให้มิดชิด นะ มิดชิดอย่าง นี้แหละ
แล้วก็บ้านของพึ่งนะครับจะต้องตั้งอยู่บนเสาสูงแปดสิบเซนติเมตร
ฐานเนี่ยทำเป็นอ่างเล็กสำหรับใส่น้ำมันเครื่องเก่า
กันมดแมลงต่างเข้าไปรบกวนนั่นเองนะครับ
การตั้งบ้านพึ่งนะครับไว้ใต้ต้นผลไม้เนี่ย
เขาบอกว่าเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าไม่นานครับ
พึ่งก็จะไปอาศัยแล้วก็ออกมาหากินรอบสวน
นอกจากนั้นยังช่วยผสมเกษรให้กับผลไม้ในสวนนะครับ
ให้ติดดอกออกผลน้ำพึ่งเนี่ยก็จะถือว่าได้ออกมามากขึ้น
ก็มากน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับจำนวน จำนวนผึ้ง
ใช่แล้วก็จำนวนของดอกไม้นานาพันธุ์ในพื้นที่บริเวณนั้น
เห็นจำนวนพึ่งเมื่อสักครู่น่าจะได้น้ำพึ่งเยอะอยู่หลายขวดอยู่
ก็เป็นอีกหนึ่งรายได้แล้วก็ เป็นอาชีพเสริมที่ดี
นอกจากการปลูกผลไม้ต่างนะคะ

ปกติอาจจะคุ้นชินกับสุนัขแสนรู้
ใช่ครับ หรือว่าพี่อาร์มแสนรู้คุณชนะแสนรู้ได้ไหม
หลายคนบอกว่าผมเป็นคนแสนรู้เพราะว่าผมเป็นคนน่ารัก
พิชชี่จะพาไปทำความรู้จักกับควายแสนรู้ค่ะ
โอ้โหกระบือแสนรู้
สามารถนั่งสมาธิได้ครับ

แล้วก็กราบได้ด้วยฝึกมาอย่างดี
ได้ข่าวว่าถ้าฝึกมากกว่านี้เนี่ยจะฝึกให้ไปจ่ายตลาดได้ด้วย
ก็ถ้าทำได้คงฝึกให้ไปทำด้วยเลยนะคะ
ซึ่งชาวบ้านเขาก็บอกว่าเขาอยากจะให้ควายหรือกระบือมีมารยาทที่ดี
ก็เลยลองฝึกดูแล้วก็เป็นอย่างที่เห็นไปติดตามรายงานค่ะ
ลุงแน่นกุลสอนนานวัย ห้าสิบเอ็ด ปี
ขมักเขม่นกับการสอนควายให้กราบพระ
เป็นภาพที่หลายคนเห็นแล้วต้องประหลาดใจ

แน่นเลี้ยงควายไว้สองตัวคือเพชรภูพานหรือน้องเพชร

ส่วนอีกตัวเป็นรุ่นน้องชื่อมะลิวัลหรือน้องวัน
ก่อนหน้านี้ลุงแน่นเคยฝึกควายให้กราบพระ

จนมีผู้สนใจมาขอซื้อไปในราคาที่สูง

ทำให้ลุงแน่นต้องซื้อควายตัวใหม่มาฝึกอีกครั้ง
สำหรับน้องเพชรผ่านการฝึกสอนมาแล้ว สามถึงสี่ เดือน
ส่วนน้องวันเพิ่งฝึกสอนได้เพียงสองสัปดาห์
แต่ความสามารถไม่แพ้รุ่นพี่
แม้จะมีนื้อบ้างส่วนน้ำหนักตัวก็ไม่ใช่น้อย

แน่นไม่ละความพยายามยังคอยสอนอย่างใจเย็น
ทุกวันลุงแน่นจึงต้องฝึกน้องเพชรและน้องวัน
คลานเข่าและนั่งสมาธิวันละ สามถึงสี่ ชั่วโมง
หลังจากตื่นเช้าจะปล่อยให้ทั้งคู่ไปเล็มย่า

พอถึงบ่ายสองหลวงแน่นจะจัดเตรียมสถานที่ในการฝึก
เริ่มจากการสอนในคอกโดยสั่งให้ทั้งคู่คุกเข่าหมอบ
และคลานเข้าหาสิ่งของด้านหน้า
ส่วนอุปกรณ์มีเก้าอี้สำหรับตั้งพระพุทธรูป
ผ้าปูพื้นและท่อสูบน้ำไว้ให้ทั้งสองตัวตลอด
นิ่งได้ที่ลุงแน่นจะนำควายออกไปฝึกด้านนอก
โดยให้คลานเข่าเข้าไปกราบพระพุทธรูปเอง
แต่ละวันจะมีเพื่อนบ้านทั้งเด็กและผู้ใหญ่
ที่สนใจไปชมการฝึกสอนและปรบมือให้กำลังใจเพียบ
ผ่านการฝึกสอนแต่ละวันก็ต้องตบรางวัลให้
ด้วยการกอดแสดงความรัก
แรงบันดาลใจนี่คือผมอยากให้มันกล้าเป็น
ไปกราบพระกราบเจ้ากราบขู่กราบคน
กราบเข้าเฮือนเข้าซ่านเวลาเข้าประตูบ้านคนต้อง
วันลุงแน่นก็พาควายไปทำบุญใส่บาทพระ
โดยทั้งคู่ต่างพร้อมใจกันคุกเข่า

สร้างความประหลาดใจให้กับผู้พบเห็น
ในอนาคตลุงแน่นตั้งใจจะพัฒนาการสอนมากขึ้นไปอีก

ควายก็มีความสามารถมีความพยายาม
สร้างสรรค์ให้ควายแสนรู้ก็ยินดี
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน

อย่างที่พาไปจ่ายตลาดแบบที่คุณชนะบอกเมื่อสักครู่

น่ารักจริงฝึกเบื้องต้นนี่แค่ สองสาม สัปดาห์
ยังทำได้ขนาดนี้ถ้าฝึกเป็นจริงเป็นจังสามเดือนสี่เดือน
น่าจะมีพัฒนาการอื่นอีกมากมาย
ส่วนในช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้าคุณผู้ชมครับ
หิวกันแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้ครับ